ดูรูปของคุณนายพลอยเชอร์มานซะหน่อย
หลังจากที่นางเอามาเอาจริงเอาจังกับการดูแลอาหารการออกกำลังกาย
วันนี้นางไปเช็คอินอยู่ที่ปีนางมาเลเซีย
ไปอาบแดดให้ผิวสีแทนเนี่ย
ดูสิ ดูหุ่นนางนี้จากเมื่อก่อนบางคนไปว่านางอ้วนเนอะ

เห็นไปกับคุณอาร์ตอารยานางไปถ่ายแบบเหรอ?

นี่ตอนนี้นางก็เลยเรียกได้ว่ากลับมารวยแล้วก็มีละครด้วย
ชอบนะคุณพลอยเนี่ยอย่างนี้แบบเป็นผิวสีนี้
ลุคใหม่อาจจะแปลกตาไปเนาะเปลี่ยนเป็นสาวผิวแทนไปเลย